คุณผู้ชมแฟนรายการตลอดข่าวขอมา
เราจัดให้ inbox มาคุยในเพจรายการ
แล้วก็บอกสุดเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของหมูนุ่ม
ในแบบสุกี้โบราณ
ขอแนะนำจินหลงสุกี้โบราณ
กี้สไตล์ตอกไข่ซอสเต้าเจี้ยว
สูตรลับน้ำจิ้มเต้าหู้ยีเด็ด
โอ้โห อยากกินอะ
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นอาม่ามากว่าห้าสิบปี
บอกเลยนะเจ้าของร้านเขาเป็นแฟนตลอดข่าวตัวยงด้วย
ค่ะนิ้งเป็นแฟนรายการตลอดข่าวอยู่แล้วค่ะ
ในรายการตลอดข่าวมันมีฝากร้านกับไทยรัฐ
พอดูจบนิ้งก็เลย inbox เข้าไปที่เพจเลยอะค่ะ
ดีใจมากที่ทีมงานติดต่อมาแล้วก็มาที่นี่ด้วยค่ะ
พอช่วงโควิดปีที่แล้วอะค่ะเมษา
หกสาม เราโดนลดเงินเดือน นิ้งก็เลยบอกว่าเอ้ยจะทำยังไงดี

ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเราจะทำยังไงดี

อ่าแล้วก่อนจะมาเป็นจินหลงสุกี้โบราณ

คุณนิ้งกับครอบครัวเขาลองทำกินเองที่บ้านกันก่อนนะคะ
คือบางโอกาสก็ทำเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนมากินที่บ้าน

ความอร่อยก็เลยแบบบอกต่อกันไปจนเพื่อนบอกว่า
เฮ้ยทำขายเถอะมันน่าอร่อยจริง

คุณนิ้งกับสามีก็เลยช่วยกันพัฒนาต่อยอดสูตรกันมาเรื่อยค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าสูตรลับของร้านคืออะไร

บอกได้ไหมคะคุณนิ้ง
ตั้งแต่ส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ในนั้นนะคะ

หมูหมักของนิ้งเป็นหมูหมักสูตรน้ำมันงา
ต้องแช่ช่องฟรีซก่อนหนึ่งวัน
แล้วค่อยเอามาทำเพื่อให้มันคลายน้ำแล้วมันจะนิ่มกว่าเดิม
อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ตั้งแต่รุ่นอาม่า
ก็มีซอสเต้าเจี้ยวอะค่ะเป็นสูตรลับของอาม่าเหมือนกัน
คือน้ำซุปมันจะขาดซอสเต้าเจียวไม่ได้เลย
เพราะว่ามันเป็นซอสที่ทำจากเต้าเจี่ยววัตถุดิบของจีนด้วยค่ะ
แล้วมันจะหอมน้ำมันงามากแล้วน้ำจิ้มเต้าหู้ยีก็ขาดไม่ได้
เวลาเอาไปต้มกรรมวิธีของมันด้วยที่แตกต่าง

แต่อันนี้ต้องเอาหมูนุ่มมาเนี่ย
ผสมกับซอสเต้าเจี้ยวแล้วก็ตีไข่ลงไป
แล้วก็คนคนแล้วก็เทลงซุปเดือด
มันเลยแตกต่างจากสุกี้ทั่วไปด้วยค่ะ

โอ้โห น่าทานมากแล้วคุณ

เขาล้างทำความสะอาดด้วยเบกกิ้งโซดาเลยนะคะ
คุณสั่งไปคุณไม่ต้องกังวลเลยเขาล้างมาให้เรียบร้อยแล้ว
จินหลงสุกี้โบราณเนี่ยสั่งได้ทางเดลิเวอรี่เท่านั้น สุกี้หมูหมักนุ่มน้ำมันงาเนี่ยนะ
ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ไซส์ M ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนไซส์ L ราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
ถ้าคุณจะสั่งกุ้งสดสั่งปลาหมึกหรือหมึกกรอบอะไรอย่างนี้
ทางร้านเขามีบริการเพิ่มเติมได้นะ จังเลยครับ
สั่งผ่านแอป Delivery ได้ทุกแอป
พิมพ์คำว่าจินหลงสุกี้โบราณ
หรือโทรสั่งตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างที่เราขึ้นไว้นี่เลย
อะเดี๋ยวดิฉันสั่งไปกินที่บ้านเลยอะ อืมอยากลงหม้อสุกี้ อุ้ยอยากลงหม้อ เออใช่อยากไปลงกินไม่ได้หม้อนี่ไง อ๋อเหมือนเหมือนคุณเป็นหมูอะเนาะ หมูหมักน้ำมันงา ใช่ อุ้ยหมูติดมันยังอร่อย ผมอ้วนหน่อยๆจะไม่อร่อยได้ยังไง